อายุทยาเมื่อคืนนี้เวลาประมาณสามทุ่ม
เล่นเอาคนในปั๊มน้ำมันตกอกตกใจ
ผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ไปคุ้มครั่งจากอะไรมา

เดินไปเอะอะโวยวายแล้วเขาไม่พูดภาษาไทยนะ
สักพักหนึ่งเขาไปเปิดรถคันสีขาวเข้าไปนั่ง
คนเราก็ตกใจเฮ้ยใครก็ไม่รู้มาเปิดไปนั่ง

รถไม่ได้ล็อกเพราะว่าเจ้าของเขานั่งอยู่รอเติมน้ำมัน

เสร็จปั๊บเดินมาเดินมาไปเปิดรถเก๋งประตูข้างหลัง
ไปนั่งประตูไปนั่งอยู่ข้างใน
คนในรถก็ตกใจเฮ้ยใครจะมานั่งอะ
คือใครอะไม่รู้จักกันมาก่อนลงมา
นี่แล้วมีการเอาที่เติมน้ำมันดึงออกยังเติมไม่เสร็จนะ
แล้วก็พยายามปิดเหมือนจะให้รถเขาออกไปแต่ใครเขาจะขับไปให้
สักพักหนึ่งนะฮะไปถือสายเติมน้ำมัน
ถือไปถือมาแกว่งไปแกว่งมา
คนก็กลัวว่าเขาจะจุดไฟแล้วมันจะระเบิดหรือเปล่า
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนที่อยู่ในปั๊มน้ำมันที่นี่เนี่ย
ตกอกตกใจต้องแจ้งตำรวจมาช่วยหน่อย
น้ำมันอยู่บนถนนสายเอเชียมุ่งหน้าไปทางอำเภออุทัย

ทราบภายหลังว่าผู้ชายคนนี้เป็นชาวไต้หวันเพราะเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ด้วย
มีอาการคุ้มครั่งเดินเข้ามาแล้วจริงแล้วเนี่ยในมือเขามีมีดอยู่ด้วยนะฮะ
พูดจาอารวาสเอะอะโวยวายลูกค้าตกอกตกใจนะฮะ
เด็กปั๊มก็ต้องพากันวิ่งก่อนตกอกตกใจกลัวว่าเขาจะจุดไฟแล้วมันจะระเบิดขึ้นนะครับ
จากนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ยังเดินวนไปวนมาที่หัวจ่ายน้ำมัน
สายไปสายมายังไม่พอ สุดท้ายไปนั่งบนฝากระโปรงรถของรถคันสีขาวคันนี้
แล้วก็ตะโกนอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ออกชาวบ้านเริ่มแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว
พอเห็นว่าเขาไม่ได้จุดไฟเริ่มกรูเข้าไปแล้วก็จะไปจับเขา
โอ้โหเท่านั้นแหละฮะพอเข้าถึงตัวได้สหบาทามาทุกทิศทุกทาง
จนตัวเขานะสะบักสะบอมหัวแตกบาดเจ็บนี่นี่ชาวบ้านมาตำรวจมาถึงแล้ว

จากการพูดคุยกันกับเจ้าของรถเก๋งคันสีขาวคือคุณปสิวนัท
บอกว่าเขาขับรถมาจอดเติมน้ำมันเห็นแล้วว่าผู้ก่อเหตุเดินถือมีดเข้ามา
ปรีเข้ามาที่รถของเขาตอนนั้นเขายังไม่ได้คิดอะไรมาก
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะเปิดประตูไปนั่งที่เบาะหลังของรถ
แล้วก็เหมือนว่าจะขู่ทำร้ายด้วยมีด
คนในรถกับตัวเองก็ต้องลงมาก่อนนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ช่วยกันตามตะคุบตัวแจ้งตำรวจมาแจ้งกู้ภัยมา
พอกู้ภัยมาก็เข้ามาระงับเหตุ
บอกว่าก่อนหน้านี้โอ้โห พอหนุ่มคนนี้นะถือมีดเข้าไปที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมาแล้วครั้งหนึ่ง
กู้ภัยตรงนั้นอยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากปั๊มเลย
ทุกคนที่นั่งปฏิบัติงานอยู่ในศูนย์ตกใจวิ่งออกมาครับแล้วหาที่ปลอดภัยหลบก่อน
กลัวเขาจะคุ้มครั่งจะวิ่งไปแทงคนตาย
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ออกมาที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นจากภาพวงจรปิด
ตำรวจก็เลยพาตัวนายคนนั้น ไปไปสงบสติอารมณ์ก่อนแต่ว่าก่อนไปต้องทำแผลก่อนเพราะว่าโดนตีหัวแตกไปเยอะนะฮะเสร็จปุ๊บอะใส่รถกู้ภัยไปพาไปที่โรงพักไปสงบ
แล้วก็ต้องหาล่ามมาคุยกับเขาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นอะไรคุณต้องการอะไรแล้วคุณอยู่ที่ไหนมีญาติพี่น้องหรือไม่ทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้ในปั๊มน้ำมันริมถนนที่พระนครศรีอยุธยาแบบนี้นะฮะ วันนี้ก็คงจะมีความคืบหน้าแล้วล่ะนะครับ ค่ะ